ละพ่อกันดีกว่านะฮะเรื่องราวที่คิดว่าเป็นอย่างหนึ่งแต่มันกลับตลปัดไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ยังจำได้ไหมครับเรื่องของพี่นวยคนดีค่ะ
มีหญิงสาวคนหนึ่งโพสต์ลงในสังคมออนไลน์บอกโอ้โหเนี่ยไปทำกระเป๋าสตางค์
แบรนด์เนมชื่อดังหาย อืม นี่ฮะแล้วมีคนส่งพัสดุมาคืน
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ครบบัตรเปิดเอกสารเงินหายไปสองร้อย
อืมอ่าพร้อมกับมีจดหมายน้อยฉบับหนึ่งที่เธอติดต่อไปแล้วก็
ก็ บอกมาว่า ผมไม่ต้องการอะไรหรอกไม่ต้องมาตอบแทนอะไร
ไม่อยากปรากฏชื่อปรากฏนามอะไรด้วย ขอสองร้อยก็แล้วกัน
ไปซื้อเหล้าสองขวดก็พอแล้วคนชื่นชมพี่หน่วยกันมาก
ใช่ค่ะแต่คนก็บอกว่าเอ๊ะมันแปลกนะ มันแปลกหลายอย่าง
พี่นวยมีตัวตนจริงหรือเปล่าเนี่ยสังเกตจากหนึ่งกล่องพัสดุที่ส่งมา
เอ๊ะทำไมมันดูใหม่กริ๊บเลยเออทำไมมีพัสดุส่งมาแบบนี้

ว่าส่งมาจากไหนอะไรยังไง แล้วเวลาคนที่จะโพสต์ชื่นชมใครที่ส่งของเมื่อคืน
เขาก็มักจะให้เห็นเชือกเห็นหน้าการจ่าหน้าถึงใครอะไรยังไง
นี่เห็นแต่เปิดแต่กล่อง แล้วกระเป๋าสตางค์เนี่ยโหใหม่กริ๊บเลย
ถ้าไปทำตกที่ไหนคนเก็บได้มันต้องไม่ใช่สภาพนี้
บอกตอนนั้นไปตกแถวตลาดพัทยาใช่จดหมายที่เขียนลายมือก็ดูเหมือนกับ
คือที่อ้างว่าพี่นวยเป็นคนงานก่อสร้างแล้วพี่นวยก็บอกว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าแคมป์อยู่ตรงไหน
ดูเหมือนกับจะตั้งใจให้เขียนแบบไม่สวย
แล้วก็ตั้งใจเหมือนสะกดผิดหลายคำจนเกินไป
ถูกต้อง ที่สุดแล้วหญิงสาวคนนี้ที่โพสต์เรื่องราวตั้งแต่แรก
ก็ตัดสินใจ ไม่ตอบคำถามของสังคมด้วยการ
ขอจบค่ะจบเรื่องพี่หน่วยแยกย้าย
แต่ก็อ้างว่าเจอตัวมีเบอร์โทรศัพท์คุยกันแล้วแล้วก็ขอจบเรื่องนะอย่างนี้ค่ะ
เพราะพี่นวยก็ไม่อยากปรากฏตัวขอแค่สองร้อยเอาไปซื้อเหล้าสองขวด
แต่มันไม่ได้ฮะเรื่องแบบนี้กฎหมายมีครับ
เพราะว่าเวลาที่จะโพสต์จะบอกเล่าเรื่องราวอะไรผ่านสื่อสังคมออนไลน์เดี๋ยวนี้
เขามีกฎหมายว่าคุณต้องโพสต์เรื่องราวที่มันเป็นเรื่องจริง
จะไปหมินประมาทใส่ร้ายใครจะโกหกอะไรพวกนี้ไม่ได้
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ พันตำรวจเอกขวัญชัย พัทรรักษ์ภูมิกับการสาม
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท
บอกว่าตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะ โดยได้เดินทางไปยังคอนโดหรู
ซึ่งเป็นที่พักของหญิงสาวเจ้าของโพสต์ ไปพูดคุยสอบถามนิติบุคคลที่คอนโด
นิติบุคคลบอกว่ามีปรายศนีย์เอาพัสดุมาส่งให้กับหญิงเจ้าของโพสต์จริง
ตำรวจก็เลยไปถามบุรุษปรายศนีย์ที่เอากล่องพัสดุมาส่งให้กับหญิงสาวเจ้าของโพสต์ต้นเรื่อง
แล้วก็ทำให้ทราบว่าผู้ที่ส่งพัสดุต้นทางมาให้หญิงสาวเจ้าของโพสต์เนี่ย
เขาส่งเครื่องสำอางมาให้ฮะ ไม่ได้ส่งกระเป๋าหรูอะไรมาเลยนะครับ แล้วผู้ส่งพัสดุก็ไม่ได้เขียนจดหมายอะไรทั้งสิ้นลงในกล่องพัสดุด้วย ค่ะ
นั่นแสดงว่าไม่ใช่แล้วไอ้พัสดุมาส่งเนี่ยมีแต่ของไม่ใช่จดหมายก็ไม่มี
เบื้องต้นหญิงสาวเจ้าของโพสต์ตำรวจติดต่อไปนะครับตำรวจบอกว่า นัดว่าจะมาพบเจ้าหน้าที่วันนี้นี่แหละ
มิถุนายน เพื่อจะชี้แจงความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณทำผิดด้วยการ โกหกลงในสังคมออนไลน์หรือเปล่า
ซึ่งตำรวจก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่เธอทำแบบนี้ลงไป แต่เท่าที่รู้ตรวจสอบดูแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะดีนะ ไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนอะไร
พันตำรวจเอกสุริวัตรดีพอรองผู้บังคับการกองบังคับการปอทในฐานะโฆษกปอทบอกว่าเรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนถ้าปล่อยไปอาจเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ ในการสร้างความสับสนให้กับสังคมจากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจริง ก็เลยมอบหมายให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกผู้หญิงคน

จะนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
โดยเฉพาะถ้ามีเจตนา อันนี้โทษหนักมากนะครับ
ก็เตือนกันไว้ส่วนผู้หญิงคนนี้จะทำไปเพราะอะไร
เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าเจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกให้มาพบแล้ว
ค่ะต้องระวังจริงนะคะถ้าจะโพสต์อะไรอันเป็นเท็จในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้
ทีนี้ก็กลายเป็นจบเรื่องพี่หน่วยแต่ยังแยกย้ายไม่ได้
ค่ะ ใช่ต้องรู้เหตุผลน่ะว่าทำไปเพื่ออะไรเนาะ ตำรวจบอกมาเจอก่อนเดี๋ยวค่อยแยกย้าย ครับ